ก็เป็นศึกไทยลีกนัดที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ
ก่อนเกมเนี่ยเมืองทองตามหลังอยู่สองแต้มนะครับ

ก่อนที่จะแทงบอลให้กับเจริญศักดิ์วงกร

ทำชิ่งกันมาสวยงามเลยนะครับ

ทำให้เมืองทองเนี่ยก็เก็บชัยชนะมีเพิ่มเป็น ยี่สิบเก้า แต้ม

ส่วนทางบีจีครับก็หล่นไปอยู่อันดับแปด
มี ยี่สิบแปด คะแนนเท่าเดิมนะครับ

เจ้าถิ่นนำก่อนหนึ่งศูนย์ครับศิลาเนี่ยแล้วมาเป็นที่ออสมันโซนะครับ
ยิงเข้าไปนาทีสามสามครับ มาต่อเป็น สองศูนย์ ครับ
ศิลาก็เปิดมาตรงนี้ครับไปฉลับแล้วก็มาที่เคนโชแดเนียลเอง
ก็ยิงเข้าไปครับ สองศูนย์ ของเจ้าถิ่น นาที แปดสิบสาม ครับ
บาโจได้หลุดไปดวลเดี่ยวเลยครับแล้วก็หลอกนี้แล้วก็ยิงเข้าไปนะครับ
เป็นประตูที่ห้าสิบของเขาในเมืองไทยด้วยนะครับ
แล้วก็จบเกมด้วยสกอร์นี้ครับสุโขทัยมีเพิ่มเป็น ยี่สิบห้า แต้มนะครับ
อยู่ที่สิบส่วนเชียงรายมีสามสิบสี่แต้มครับ
รังที่สี่ผลคู่อื่นนะครับเมื่อวานลำปางชนะราชบุรี หนึ่งศูนย์ครับ
แล้วก็ลำพูนเสมอเทโรสองต่อสองนะครับ
ส่วนโปรแกรมวันนี้ก็มีอีกสี่คู่นะครับ
ขอนแก่นพบกับนครราชศรีมา สิบแปดนาฬิกา
แล้วก็แบงคอกพบกับการท่าเรือ
อันนี้เตะในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที

ในเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ